การนำขยะไปแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ
โดยเฉพาะเชื้อเพลิงไฟฟ้านั้นค่อนข้างจะมีความเสถียร

ที่น่าจะนำมาใช้ได้ในอนาคตนะครับ
ที่สำคัญลดเรื่องของปริมาณขยะในประเทศได้อีกด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษระบุ
ประเทศไทยมีขยะมูลไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านตันต่อปี เฉลี่ยวันละ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ ตัน โดยขยะเหล่านี้ถูกนำไปกำจัดอย่างถูกต้องเพียงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หก หรือ แปดล้านสามแสนสี่หมื่น ตันต่อปี นำไปใช้ประโยชน์ สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่น ตันต่อปี และกำจัดไม่ถูกต้อง
ส่งผลให้แต่ละปีมีขยะตกค้างเกือบ เจ็ด ล้านตันต่อปี
ปัญหาขยะที่เรื้อรังสังคมไทยได้ทำให้หลายฝ่ายต่างคิดค้นวิธี
ที่จะนำขยะไปสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุด
ที่รับซื้อขยะจากเทศบาลชุมชนและหลุมฝังกลบ
ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ผ่านการปรับปรุงและแปรสภาพจากขยะมูลฝอย
ให้เป็นเชื้อเพลิงที่มีคุณสมบัติ
เหมาะกับนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานความร้อน
โดยนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ทั้งสิ้น แปดสิบ เมกะวัตต์
จากขยะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ขยะทุกชิ้นที่เข้ามาที่นี่จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ทั้งหมด
เนื่องจากมีค่าความร้อนสูงสามารถนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ทันที
ส่วนขยะประเภทสารอินทรีย์ที่มีความชื้นสูงอย่างผักผลไม้และเศษอาหาร
จะถูกนำไปทำให้แห้งเพื่อปรับคุณภาพเป็นเชื้อเพลิงที่มีค่าความร้อนสูงขึ้น
ขยะจำพวกเหล็กและกระป๋องจะถูกนำไปรีไซเคิลขาย
จนกลายเป็นไอน้ำที่สามารถปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าได้
ซึ่งจะมีความเสถียรกว่าไฟฟ้าที่ทำจากพลังงานชีวมวล
ในชุมชนที่มีปริมาณขยะไม่มากไม่จำเป็นต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆนะครับ
หรือการไม่ยอมรับจากชุมชนนะครับ
แต่กลับกันถ้าเราไปส่งเสริมให้ชุมชน
มีโรงงานคัดแยกแล้วก็แปลงขยะให้เป็นเชื้อเพลิง
แล้วก็เอาเชื้อเพลิงตรงนั้นนะครับมาขายให้กับตัวโรงไฟฟ้าโรงงานปูนซีเมนต์
ซึ่งก็จะทำให้มีความคุ้มค่าในการลงทุน
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการจัดการปัญหาขยะในชุมชน
เพราะการคัดแยกขยะจะทำให้เกิดการแปรรูปขยะเป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายขึ้น
ซึ่งจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีก เก้าสิบ เมกะวัตต์
รองรับขยะได้เพิ่มขึ้นอีก สองพัน ตันต่อวัน
หรือลดปริมาณขยะในประเทศไทยได้เกือบ สอง ล้านตันต่อปี
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน